คงจะเคยได้ยินแหละคำว่าลูกไม้หล่นใต้ต้น
หันมาดูคนในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะมีลูกกันแล้ว
ลูกหลายคนเนี่ยก็ได้คุณพ่อคุณแม่มากันแบบเต็ม
ดูอย่างน้องแตงไทยค่ะลูกพ่อแจ๊ดแม่แจง
บอกเลยว่าได้พ่อได้แม่มาเต็มตลกเนี่ยได้พ่อ
ส่วนความสวยนั้นได้แม่สวยจริงนะคุณผู้ชมนะ
ตามรอยคุณพ่อแจ๊ดได้อย่างแน่นอนตอนนี้น้องเจ็ดขวบอีกหน่อย
ไม่นานเกินรอแน่คือโดยเฉพาะท่วงท่าการกิน
การนอนถอดแบบคุณพ่อมาแบบเป๊ะเรียกว่า
ไม่ต้องห่วงสวยแล้วล่ะงานนี้นะคะ
แล้วก็การออกกำลังกายคุณผู้ชมค่ะ
พ่อลูกเนี่ยเขาไม่มีใครยอมใครเลยนะ
นี่ไม่รู้นะคะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะได้สุขภาพ

ตกทอดสู่น้องแตงไทยเนี่ยเต็มเลยนะ
เวลาว่างก็เลยต้องฝึกซ้อมโชว์ตลกกันสักหน่อย
เดี๋ยวเราให้ชมคลิปกันสักนิดนึงว่าเป็นยังไงค่ะ

สุดยอดเลย หลานฉันเอง

อีกนิดเดียวน่าจะได้เห็นผลงานของน้องออกมา
entertain แฟนอย่างแน่นอนนะคะ
และที่บอกว่าน้องแตงไทยเนี่ยสวยนะ

ได้มาเต็มโดยเฉพาะจริตการโพสต์ท่า
บอกเลยว่าก๊อปปี้กันออกมาเป๊ะนะคะมีตัวอย่างที่ดีแบบสวยงามมันก็น่าทำตามอยู่นะคะ
ส่วนที่เหมือนกันเป๊ะอีกอย่างเลยก็คือกระเป๋าแบรนด์เนมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เต็มตัวไปหมดสงสัยว่าอีกหน่อยพ่อแจ๊ดต้องเตรียมสร้างห้องเก็บกระเป๋าให้คุณแม่คุณลูกแล้วมั้งคะเนี่ย
อยากได้สักใบหนึ่งเนาะลูกเอ้ยนี่น้องแค่เจ็ดขวบกระเป๋าเต็มตัวขนาดนี้อยู่มาสามสิบกว่ามีกันสักใบแล้วหรือยังคะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจกระเป๋าคุณแม่เขานั่นแหละค่ะแม่เขาสะสมนะคะก็เอาเงินจากผัวเขานี่แหละ ไปบอก
ชาวเราก็สะพายกระเป๋าผ้าไปก่อนนะคะ น่ารักรักโลกค่ะคุณผู้ชม ถูกค่ะ ถูกต้อง